คนนี้นะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม

เขาก็โฟกัสอยู่ว่าเออเมื่อไหร่จะไฟเขียว

มีอะไรไม่รู้มากระทบท้ายทอยแล้วหันไปมอง

เขาตกใจมากเลยนะคุณผู้ชม

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำไมมาโดนทำร้ายอยู่ตรงกลางแยกไฟแดงเลย
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะเธอบอกว่าเธองง
เธอมองผู้ชายผมยาวคนนั้นไม่รู้จักด้วยซ้ำ
ว่ามาทำกับเธอทำไมแล้วนี่ค่ะไปขอความช่วยเหลือที่ร้านแบตเตอรี่เลย
ฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะคือนางสาวนิ่มเราเรียกแบบนี้แล้วกันนะ
อายุสามสิบแปดปีก็ไปขอความช่วยเหลือพี่พี่ช่วยด้วย
เนี่ยใครก็ไม่รู้อะมาชกไทยทอยยังจับไทยทอยด้วยความเจ็บอยู่เลยนะคะ
คือตัวเธอไปจอดรถตรงใกล้กับสี่แยกไฟแดงนางรองที่บุรีรำ
แล้วมีคนมาทำร้ายเธอเกิดขึ้นเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
ซึ่งเธอบอกว่าตอนนั้นน่ะนะคนที่มาเหมือนกับชกหรือทุบตรงท้ายทอยเธอเนี่ย
น่าจะเป็นคนสติไม่ดีไหมอะเพราะว่าเข้ามาจากทางด้านหลัง
ตอนที่เขาชกมาเนี่ยนะตัวเธอเนี่ยทะลาเลย
แล้วหันไปดูผู้ชายคนนั้นยังยืนจ้องอยู่เหมือนกับจะทำร้าย
เธอเลยบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องรีบวิ่งเลยรีบวิ่งมาขอความช่วยเหลือที่ร้านแบตเตอรี่
แล้วพอแจ้งตำรวจนะตำรวจจากสภ.นางรองเนี่ยไปตามเลยนะ
ผู้ชายคนไหนนะที่มาทำแบบนี้ เจอนายบุญทันหรือว่านายดิวสำรวจวงอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ ครับ
นี่นี่ตอนตอนตำรวจเดินตามหานะ พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมเขาไปซ่อนตัวอยู่ตรงไหนรู้ไหม ครับไหน
ตรงพงหญ้า พงหญ้าข้างทาง นี่ นี่นี่ เออตำรวจก็เลยต้องถามดิวดิวไปชกเขาทำไมอะดิว เอา เนี่ยตรงนี้เหรอ
ผมให้ขนมกินนี่ทำให้ผมร้องไห้ครับ ร้องไห้ประมาณหนึ่งสิบยี่สิบครั้ง เขาทำเองร้องไห้ เขาเฮ้ยเองไม่รู้จักเขาไปทำเขาทำร้องไห้ได้ยังไงอะ เราชื่ออะไร ผมชื่อ ริวครับ ก็วันนี้รถจอดปุ๊บผมเอาของให้กินไม่ยอมกิน ไปตีเขาทำไมขออีกทีสิ สองตัวเอาทิ้ง
เอาของให้เขากินไม่กิน เอาอะไรให้เขากิน คุณเอาอะไรให้เขากิน ซุ่มในป่า ไม่ ไม่
พี่เบิร์ด ดอมคุณผู้ ชมอย่าเพิ่งขมวด คิ้วสิ รู้ว่างงกันอยู่ใช่ไหมเอาละ เอาละเออ เออเออ ครับ
คือในดิวเขาอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาทำขนมไปให้กับคุณนิ่มกิน
แล้วคุณนิ่มไม่ยอมกินทำท่าเหมือนรังเกียจก็เลยชกเขาให้
อ๋อเหรอปกติใช่ไหมเนี่ย
คุณนิ่มเลยยังงงไงว่าแบบเอ๊ะเขามาให้ขนมฉันตอนไหนเนี่ย
ดูดูแต่งเรื่องยังไม่เสร็จด้วยนะเรียบเรียงเรื่องยังไม่เสร็จด้วยนะดิวนะ
คือถ้าเกิดถามซ้ำย้ำอีกทีก็จะงงแล้วก็ตอบ

ใช่พี่เบิร์ตตำรวจก็เลยบอกว่าอะดิวงั้นเดี๋ยวขอไปดูบ้านร้างแถวนั้นหน่อยซิ
เผื่อดิวจะมานอนอยู่แถวนี้แล้วมันจะเจออะไร
แล้วตอนไปสำรวจดูนี่นี่คุณผู้ชม ตรง ตึกร้างอาคารร้างตรงนี้ ฮะ
เข้าไปดูโอ๊ยหลายป๋องเลย

ไม่ใช่เครื่องดื่มดอมเอาไว้ดมเฉย
ป๋องกาวค่ะคุณผู้ชม แล้วนอกจากไปเจอกระป๋องกาวที่เชื่อว่าในดิวเนี่ยคงดมแหละ
แล้วก็มีอาการ เออหาหมดเลยนะตามสุมทุมพุ่มไม้ต่างอันนี้ก็คุยแล้วคุย อ่า
แล้วพอไปคุยกับเจ้าของร้านแบตเตอรี่ที่ให้ความช่วยเหลือคุณนิ่มเนี่ยนะคะ
เจ้าของร้านเขาก็บอกว่าเออได้ยินผู้หญิงวิ่งมาขอความช่วยเหลือจังหวะนั้นน่ะนะ
ทางฝั่งร้านแบตเตอรี่เขาบอกยังเห็นดิววิ่งตามมา
แต่พอมาถึงร้านแบตไงพี่เบิร์ตมีแต่ผู้ชายอยู่
ดิวก็คงกลัวนั่นแหละก็เลยเดินหนีไป
ซึ่งกู้ภัยบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะ

ชาวบ้านไม่ให้ก็จะไปทำร้ายค่ะ
ตำรวจต้องเอาตัวในดิวไปตรวจหาหน่อยซิ
หาสารเสพติดแล้วเดี๋ยวจะพิจารณา
จะโดนข้อหาเรื่องทำร้ายร่างกายหรือเปล่านะคะ